ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ เมื่อลูกสาวต้องมารับหน้าที่แทนพ่อที่ป่วยหนักด้วยโรคไต
แต่ภาระนี้ไม่ได้ใหญ่เกินไปกว่าหัวใจของลูกสาวคนนี้
ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ไปชมเรื่องราวพร้อมกันเลยครับ
หนูชื่อนุชนันพันเปม ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบ อายุ สามสิบแปด ค่ะ
ที่บ้านนี้อยู่กันห้าคนค่ะมีคุณพ่อแล้วก็ตัวหนูเองค่ะ
แล้วก็ลูกสามคนค่ะคนโตเป็นผู้ชายชื่อน้องออกัสค่ะ
อายุสิบขวบคนกลางก็ผู้ชายค่ะ
น้องออกูธอายุห้าขวบ
คนเล็กเป็นผู้หญิงชื่อน้องออร์แกนอายุสามขวบครึ่งค่ะ
ตอนแรกเลี้ยงแพ้อย่างเดียวครับ
ลองเอายางเขามั่งทำทานดูอย่างนี้
ทำไปทำมามันก็เออยังพอได้ซื้อข้าวซื้อปลากินกันได้
ก็เลยทำมาเรื่อยถึงบัตรนี้ครับ

ผมชื่อเด็กชายปียงกุลอังคุตานนท์ชื่อเล่นชื่อออกัสครับ

ตอนแรกจะช่วยทำกับตุ๊กตาเวลาเราเป็นคนถัก
เขาก็จะช่วยยัดใยสังเคราะห์ใส่
พยายามให้เขาช่วยทำไม่ให้เขาว่างอย่างนี้ค่ะ

เช้ามาก็ตื่นไปตักกะถิ่น แล้วก็ไปตัดฟืนตอนเที่ยง
เหนื่อยแต่หนูก็อยากทำเพื่อแม่ครับ
คนเล็กก็เป็นน้องออร์แกนคนนี้ชอบทำทุกอย่าง
แต่เรื่องที่เขาจะช่วยได้ก็จะมีล้างจานเขาชอบทำ
แม่เจี๊ยบเขาทำตุ๊กตาถักขาย
จริงตุ๊กตาเป็นอาชีพหลักของของหนูเองค่ะ
แล้วเลี้ยงแพ้กะเพราทานเป็นอาชีพของพ่อ
แต่ว่าที่เราหันมาทำเลี้ยงแพ้กะเพราถ่านเป็นอาชีพหลัก

ตอนนี้ผมก็เบาหวาน โรคไต
ตอนนั้นก็ไปตัดฟืนเนี่ยฟืนถ่านนี่แหละ
ธรรมดาเราเที่ยงหรือยังไม่เที่ยงหรือเที่ยงนิดหน่อยเราก็จะกลับ
มันบอกไม่ถูกครับมันเหมือนมันวูบไปอย่างเงี้ย
น้าข้างบ้านค่ะเห็นว่าผิดสังเกต

เพราะว่าเราเราก็ไม่รู้ ว่าตรงไหนเราก็ไปหาเรื่อย พ่อ

เราไม่รู้ตัวบางทีก็พอรู้ตัวก็ลูกเอาไปโรงพยาบาลอย่างนี้
ยืนตื่นโอ้อยู่โรงพยาบาลนี่
รู้สึกว่าจะเป็นเบาหวานขึ้นเพราะช่วงนั้นจะเป็นเบาหวานสูง
จุดเปลี่ยนของชีวิตก็คือพ่อป่วยค่ะ
ตอนแรกเป็นเบาหวานก่อนประมาณสิบปี
แล้วก็ทำให้ไตเสื่อมกลายมาเป็นโรคไตแทน
แล้วโรคที่ทำให้ป่วยหนักก็คือโรคไตค่ะ
เขานั่งอยู่แล้วเขาก็เขาก็ทำท่ากระตุกกระตุก
เราก็คิดว่าเดี๋ยวคนเดียวหาย

เขาก็จะมีอาการแบบวูบบ้างอะไรบ้างแบบนี้บ่อย

ไม่มีสติทำความไม่ได้เลย
ตอนที่เขาเป็นเยอะที่เขากระตุกก็ตกใจค่ะ
เพราะว่าหมอที่โรงพยาบาลเตือนไว้แล้วว่า
ระวังว่าจะไตวายเฉียบพันธุ์
เราก็ตกใจก็เลยรีบโทรหาพยาบาล
แล้วพี่พยาบาลก็เลยเอารถยนต์ของเขามารับเราไป

ก็คือหมอบอกว่าถ้ามาช้าแล้วเนี่ย

ก็คือต้องทำการล้างไตด่วน

เราก็เลยจำเป็นต้องขายแพะ
จริงเขาก็ยังไม่อยากขาย

คนตื้อเขาเห็นเราว่าเราไม่สบายอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้

มันก็จำใจที่เราจะต้องขาย

ช่วงแรกที่ไปโรงพยาบาลหมอก็จะล้างไตด่วน
พาพ่อขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป
ระยะทางก็ประมาณสามสิบห้ากิโล
ไปกลับก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบกิโลค่ะ
ก็ ตอนที่ผม ป่วยเขาก็มาทำแทนผม

เผาทานเลี้ยงแพะแทนผมเนี่ย
ผมก็ช่วยได้มั่งบางเล็กน้อย
มันไม่ไหวไม่เหมือนก่อน
เรื่องที่ทำให้เสียใจที่สุดก็
น่าจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราดูแลเขาช้าไป

มาปล่อยเขาทำงานของเขาโดยแบบว่า

จนแบบร่างกายเขาแย่มากแล้วเขาก็มาเป็นเยอะ
ก็เสียใจค่ะเพราะว่าเหมือนกับเราดูแลเขาได้ไม่ดี
จริงเราต้องเป็นคนเลี้ยงเขาแล้ว
แต่เหมือนเราเรายังทำไม่ได้
แม่เขาเก็บทางแบใส่
ถจะเอาไปขาย หนูสงสารแม่ครับเพราะแม่
ทำงานหนัก
หลังจากที่เราเรียนลางที่โรงพยาบาล
จนหมอคิดว่าถูกต้องทุกขั้นตอนแล้ว
เขาก็จะให้เรามาล้างที่บ้านเอง
พอล้างที่บ้านเองเราก็ต้องล้างวันละสี่เวลาโดยหนูเป็นคนล้างให้ค่ะต้องตัวติดกันตลอด
คือพ่ออยู่ไหนเราก็อยู่นั่น ทำให้มีปัญหาอุปสรรคเรื่องการไปทำงานของเรา
เพราะว่าอย่างเวลาเราตัดกระถิ่นอย่างนี้

พอเราล้างเสร็จเราก็ค่อยกลับไปทำใหม่
มันก็ทำให้เราทำงานตรงนี้ได้ไม่เต็มที่อย่างนี้ค่ะ
ถ้าล้างเองได้ก็ได้แบ่งเบาภาระเจี๊ยบมันครับ
หลังจากนั้นก็เลยคิดว่าควรจะ ฝึกให้เขาล้างเอง
ก็มันมันยุ่งให้เราอยู่อย่างนี้เราก็ต้องเลยตัดสินใจล้างมาเนี่ย

หมอเขาว่าจะให้ทำให้ห้องล้างไตนะครับ
เพราะว่ากลัวติดเชื้อติดอะไร
ให้เราก็อยากจะทำตีเราไม่มีตอนนี้เลยไม่มีอะครับ

หนึ่งตอนนี้ที่อยากทำที่สุดก็คือทำห้องปลอดเชื้อให้พ่อ
เพราะตอนนี้พ่อไม่มีห้องไม่ได้กั้นห้อง
จากที่โรงพยาบาลเขาแนะนำก็คือ
ควรมีห้องที่แบบว่าปลอดเชื้อ
เพื่อล้างไตโดยเฉพาะอย่างนี้ค่ะ

อยากให้คุณตาหายไวๆค่ะ
ขอต้อนรับ

ดีนะครับลูก สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจี๊ยบเองอะเมื่อก่อนอยู่โรงงาน
นั้นก็ถือว่าดูแลตัวเองดูแลลูกได้ค่ะ แต่

ในเรื่องราวชีวิตนั่นนะครับวันที่ตาวูบนั่นน่ะไปทำอะไรครับคุณตาวันนั้นน่ะ ก็ไปตัดฟืนนี่นะครับทำ
เรารู้ตัวขึ้นมาก็ อยู่โรงพยาบาลลูกตาพามาโรงพยาบาลเนี่ยครับ
ปกติไปตัดไม้ในป่าเนี่ยเที่ยงเขาจะกลับแล้ว
แต่วันนั้นสักสี่โมงเย็นยังไม่กลับ
คือผิดปกติแล้วรู้ว่าต้องหายไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง

คือน้ำตาลมันต่ำหรือว่ามันมันยังไงหรือว่ามันสูงเกิน

กึ่งช็อกแล้วนะถ้าอย่างนั้นน่ะ ใช่ค่ะพอช็อกพอนอนไป
แล้วพอน้ำตาลมันลดลงเขาก็จะรู้สึกตัวค่ะ
ก็เลยรับการรักษาในวันนั้น ใช่ค่ะ

เลี้ยงแพ้เอาทานทำทุกอย่างนะครับ
ตอนนี้มันมีวิกฤตหนักครับคุณผู้ชม
ในระลอกที่สองที่ทำให้ ชีวิตของบ้านหลังนี้เปลี่ยนไปเลย
ไตเนี่ยเป็นระยะไหนแล้วเอ่ย
ก็เกือบสุดท้ายแล้วค่ะระยะที่สามค่ะ
เพราะว่าก่อนที่จะมาเจอเนี่ยจริงแล้วเคยเจอมาก่อนไหมโรคนี้
หมอบอกให้ระวังเพราะว่าใกล้จะได้ฟอกไตแล้ว

ถ้าเราไปฟอกปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำงาน

พ่อก็เลยกลัวไม่อยากไปฟอกค่ะ
แต่พอมาอาการมันกำเลิบในรอบสองเนี่ย
ที่ว่ามันไม่ไหวแล้วจริงวันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
กล้ามเนื้อเขากระตุกตอนแรกเราคิดว่าเป็นเพราะเบาหวาน
คือกระตุกเกร็งอย่างนี้เหรอ เกร็งอย่างเงี้ย

คุณตายังรู้ตัวอยู่ใช่ไหมครับรู้ครับ
แต่มันบังคับตัวเองไม่ได้ ครับผม
นี่เห็นว่าไม่ชอบมาพากลเลยโทรหาอนามัย

ก็เลยมารับไปเลยค่ะมารับไปส่งโรงพยาบาล
แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วหมอว่ายังไง?
ต้องต้องเจาะที่คอค่ะเจาะที่คอเพื่อฟอกไตด่วน
เจาะเลยเหรอ เจาะค่ะเจาะทางเส้นเลือดค่ะ

ถ้ามาช้ากว่านี้ก็อาจจะไตวายไปเลยค่ะ

กลัวอะไรไปมากกว่านี้ไหมถามจริงในความรู้สึก
กลัวว่าเขาจะไม่กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม
กลัวว่าเขาจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้กลัวเขาคิดมาก
ตอนนั้นเราก็มีแพ้พ่ออยู่

แล้วถ้าขายตอนที่มันโตเต็มที่แล้ว

ห้าพันหกพัน ใช่ค่ะ ต่อหนึ่งตัวอย่างเงี้ยเหรอ หนูขายไปกี่ตัว
หลายตัวค่ะเหลืออยู่แค่แปดตัวเองจากเกือบยี่สิบตัวค่ะ

เพราะว่าเราก็ไม่มีเงินไปเฝ้าพ่อ

ครึ่งเดือน ค่ะรวมถึงเรียนการฟอกไตด้วยค่ะ

หมอต้องฟันทงก่อนว่าผ่าน ถึงได้กลับมาทำได้ที่บ้าน ใช่ค่ะ

ก็ต้องฟอกทุกสี่ชั่วโมงเลยอย่างนี้ ใช่ค่ะเป็นการ
เป็นการล้างไตทางช่องท้องค่ะ
แล้วพอหลังกลับมาบ้านแล้วพ่ออาการเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกที่กลับมายังยังไม่ค่อยไหวค่ะ
ยังอ่อนเพลียยังแม้แต่เดินก็ยังเดินไม่ค่อยไหว
แต่ว่ายังพอช่วยเหลือตัวเองได้คือเดินเข้าห้องน้ำได้

เฮียไม่มีแรงเลย
เหมือนเรือจะลึกวิญญาณอะไรอย่างนี้
เดินเหินก็ไม่ค่อยจะไหวเลย
แต่เขาเป็นคนอดทนเขาจะไม่ค่อยพูดว่า
พ่อไม่ไหวนะพ่อเหนื่อยนะไม่พูด
เราก็ได้แต่เฝ้าระวังคอยช่วยเขา

พอพ่อป่วยหนักทำงานไม่ได้ออกมาพักฟื้นที่บ้านนะครับ

จากที่เห็นบอกว่าเผาถ่านไม่เป็น

แต่เราไม่ได้ช่วยไม่ได้เรียนรู้ค่ะ

เอารถสามล้อไปรถซาเล้งไปตัดกระถิ่น

เข้าป่าก็มีหนามมีแตนมีต่อมีอะไรอย่างนี้ค่ะ

พอหลังจากกระถิ่นเราก็มาเริ่มเรียน

เราถามเขาแล้วกันพ่อทำอะไรก่อนทำอะไรบ้าง
เขาก็เหมือนสอนเลยสอนทุกขั้นตอนเลย
ว่าต้องดูยังไงมันสุกมันดิบยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออแล้วฟืนฟืนอะไรอย่างนี้หนูไปเอาที่ไหนอะคะ

อาทิตย์หนึ่งก็จะได้ประมาณ สี่ถึงห้า กระสอบอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วไปขายที่ไหนครับเวลาเผาเสร็จแล้ว
เขาจะมีร้านค้าหน้าปากซอยบ้านนะคะ
เขามาสั่งไว้ให้เราเผาให้แล้วก็ไปขายให้เขาค่ะ
ท้อไหมเจี๊ยบตอนแรก มากค่ะท้อมาก

ทำไมเราต้องทำทุกอย่างเหนื่อยขนาดนี้

แต่พอเอาเฮ้ยทำไมพ่อทำได้ไว้เราก็ต้องทำได้นะ
เราก็เลยเอาก็สู้ก็สู้ค่ะ
นี่แหละมันคือกำลังใจพี่เอฟังตอนนี้
พี่ยังฮึดสู้เลยหลังจากที่ออกไปตัดกระถิ่น
พอไปปั๊บเอาได้กระถิ่นจะถึงครบสี่ชั่วโมงแล้ว

เพราะพ่อต้องล้างสี่ถึงหกชั่วโมงวันหนึ่งก็สี่ครั้งค่ะ
อย่างบางครั้งเราไปออกไปตัดฟืนไปตัดกระถิ่น

ไปหาไม้ไกลสุดกี่กิโล

เป็นอย่างนี้ทุกวันเหรอครับใช่ ค่ะเป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะ
พ่อเห็นเขาเที่ยวไปเที่ยวมาอย่างนี้ทุกวันเลย
ตอนนั้นในใจพ่อรู้สึกไงบ้างจ๊ะ
รู้สึกว่าเขาจะเหนื่อยมาก
ผมก็เลยหัดล้างไตเองว่าจะให้ให้เขา ภาระน้อยลดลงไปอีก

ก็เลยเริ่มสอนเขาแบบล้างเองให้ได้อย่างนี้ค่ะพอ

แล้ววันหนึ่งเราค่อยกลับมาดูอะไรอย่างนี้ค่ะ

นู่นก็ไม่อยู่สุข ทำอะไรอีก ค่ะ

รถเขามารับซื้อถึงบ้านอย่างนี้

ได้ร้อยสองร้อยมัดผมก็มาเอา
อาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะได้ร้อยมัด

มันไหวไม่ไหวมันต้องไหวครับ
เขาอยากลดลดความเหนื่อยเรา

ห้ามตลอดค่ะแต่เขาก็ทำ
เขาก็ฝืนทำเราต้องใช้วิธีแย่งเขาทำ

แต่บางทีคือเราก็ไม่ทันจริงเขาก็ต้องมาทำเอง
มันเกิดจากความรักล้วนเลยนะ
เจี๊ยบแกได้พลังจากพ่อบ้างไหมพี่ถามหน่อย

ผู้หญิงคนนี้นะครับคุณผู้ชมกลางวันเผาถ่าน

กลางคืนถักไหมพรมค่ะเป็นพวกตุ๊กตาค่ะ

อันนี้เป็นเป็นตุ๊กตา character ค่ะ
ถักตามเรียนแบบชุดที่เราใส่อะไรอย่างนี้ค่ะ
และอันนี้หนูชอบดูรายการที่พี่เอ็มพิธีกร
แล้วรู้ว่าพี่เอชอบทำบุญชอบไหว้พระ
สาธุหนูขอบพระคุณมากขอบคุณมากนะครับ

อันนี้หนูเอาเวลายังไงไปนั่งทำ

เลิกก็ประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มค่ะ สองสามชั่วโมงเราก็ทำ

ที่ที่หน้า เฟซบุ๊ค ค่ะ นุชนันท์พันเปรมค่ะ

แต่เนี่ยเป็นคนที่ทำงานแล้วก็ไม่ค่อยพูดกับพ่อ

ว่าเออเราเป็นห่วงนะพ่อเป็นห่วงนะ
หนูเป็นห่วงพ่อนะเราไม่ค่อยพูดค่ะเรา

พ่อล่ะครับพ่อพูดกับลูกอย่างนี้ไหม
ไม่เคยพูดไม่เคยถามเขาหรอก
ให้มองมองดูดูเอาดูอาการเอาอย่างนี้ครับ
แล้วถ้าวันนี้เจี๊ยบยังมีโอกาสได้พูดกับพ่อนะ

เจี๊ยบมีอะไรที่อยากจะพูดกับท่านพูดกับท่านซะ
ก็เป็นห่วงพ่อค่ะอยากให้พ่อทำงานน้อย

ให้เขาอยู่กับเราอีกนานอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างหนูจะเป็นคนทำให้เอง
พ่อก็รักเองทำเรื่อยๆไปเถอะ
ตารู้สึกยังไงบ้างที่ต้องเห็นลูกทำงานหนักขนาดนี้
มันก็รู้สึกไม่อยากให้เขาทำเยอะ

ไม่ได้ ไม่ทำก็ไม่มีจะกินอย่างนี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นตาต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงขึ้นนะครับ
จะได้อยู่เนอะเป็นกำลังใจกัน
ออกัสแล้วออกัสอยู่บ้านช่วยอะไรบ้างอะลูก
ล้างจานกวาดบ้าน
แบกไม้ไปตัดกระถิ่นเหรอครับ
รักแม่มากไหม มากครับ
แล้วเวลาเห็นแม่ทุกข์อย่างนี้ออกัสพูดว่ายังไงลูก
เวลาให้กำลังใจแม่ สู้ค่ะแม่
เจี๊ยบแล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตหนูจะไปทำอะไรครับ
เรื่องแรกที่อยากทำก็คือห้องปลอดเชื้อสำหรับให้พ่อล้างไต
เพราะว่ามันจะเสี่ยงเกี่ยวกับการติดเชื้อตอนนี้ที่บ้านนะคะ
บ้านจะมีฝุ่นมีควันเตาถ่านอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นกำลังใจให้เด็กน้อยสู้กันนะลูกนะ

ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดครับ

คุณผู้ชมครับสุขภาพของคนในครอบครัวคือสิ่งสำคัญ
ต้องดูแลให้ดีที่สุด

เช่นเดียวกับเจี๊ยบที่วันนี้ครับจะมาขอสู้
เพื่อห้องล้างไตปลอดเชื้อให้กับคุณพ่อของเธอ
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของเจี๊ยบจากจังหวัดราชบุรี
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ
ที่ครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิต
ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรียบร้อยครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญเจี๊ยบมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ถ้ามั่นใจเรื่องไหนเราตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว
พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่ง เลื่อยไม้
เรื่องที่สองความรู้ระดับชั้นอนุบาล
เรื่องที่สามข่าวดัง
เรื่องที่สี่วัดรางบัว
เรื่องที่ห้านินจาเต่า
เลื่อยไม้ครับ จริงแล้วเรามีอาชีพเผาถ่าน ตอนนี้ต้องตัดไม้
เลื่อยไม้เอง เจี๊ยบจริงๆแล้วไปหาไม้แถวไหนฮะ เผาถ่านครั้งหนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่ ค่ะ แถวป่าใกล้บ้านค่ะ ห้าร้อยบาท
ทค่ะประมาณนี้ ห้าร้อยเนี่ยหมายถึงอาทิตย์หนึ่ง พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเกี่ยวกับเลื่อยไม้นะฮะวันนี้ เราไม่มีการเผาถ่านในนี้นะฮะแต่จะมีการเลื่อยไม้ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ นี่ มีไม้ ใช่ค่ะ พร้อมค่ะ ค่ะ
นะฮะแบ่งไว้ให้เป็นท่อนท่อนเลยนะครับมีเลื่อย

นะครับแล้วมีเชือกให้เดี๋ยวจะต้องเลื่อยไม้นะครับภายในหนึ่งท่อนเนี่ยแบ่งเป็นห้าส่วนห้าชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้นพอดีต้องการผู้ช่วยไหม ใครดี ค่ะ ออกัสกับออกู๊ดค่ะ ให้ช่วยมัดกับช่วยยกใส่ลังค่ะ ให้เขามาช่วยทำอะไรครับ ขอเชิญผู้ช่วยครับทั้งสองคนครับลูกมา
เดี๋ยวหนูต้องมัดแบบนี้นะลูกนะพอพี่เขามัดเสร็จแล้วหนูวิ่งไปเลยวิ่งไปใส่นี่ปั๊บนะครับ
พอครบตามจำนวนแล้วปั๊บนะลูก

และกติกาสำหรับเรื่องนี้เป็นดังนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เลื่อยไม้ตามขนาดที่กำหนดจำนวนห้าท่อน
ภายในเวลาสามนาที
ปกติก็จะเลื่อยไม้วันเป็นร้อยท่อนค่ะ
จะมีน้องออกัสเป็นคนช่วยยกไม้ไปวางให้ค่ะ
พอมาเจอโจทย์ข้อนี้ก็คิดว่าง่ายค่ะ
เราจะรวมพลังกันสู้ๆค่ะ

ใจเย็นใจเย็นมือมือ
สติ

อันนี้เป็นท่อนที่๓นะครับ
ยก
ได้

เอาไปวางแล้วตีละครั้งลูก

เหนื่อยค่ะ แกงั้นทำโดด

นาทีถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ
คุณผู้ชมครับไม้ห้าท่อนเลื่อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อย

ให้โชคดีนะครับกับเกมนี้นะครับ
ฝ่ายประจำที่ครับฝ่ายพักครับ
เอาล่ะเจี๊ยบยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ออกัสแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ออกัสขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
คือเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล

เอาล่ะขอให้โชคดีนะฮะ
ขอเชิญออกัสมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ออกัสครับชอบดูเรื่องอะไรครับลูก

มีเรื่องอะไรต่อสู้อะไรพวกนั้นแหละครับ

เป็นออกัสออกัสอยากเล่นเป็นตัวไหนมากที่สุด

คำถามอยู่กับนินจาเต่านะลูก

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

มูลของตัวละครในเรื่องนินจาเต่า

มีอาจารย์ชื่อสปรินเตอร์

ลาฟาเอลนิสัยโกรธง่าย

อาวุธของโดนาเทลโลคือกระบองยาว
ผมชอบดูนินจาเต่ามากเลยครับ

เรื่องรายละเอียดผมเป๊ะมากสุดๆ

เอาละลูกได้แล้ว

กัสจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตาสวยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับตาสวยครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่อง
ความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ขอเชิญตาสวยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
จ๋าบ้านเรานี่ทำบุญที่วัดรางบัวไหม

ตาไปบ่อยไหมวัดลางบัว

เคยผ่านสารานี้แน่เลยครับ

แล้วก็ที่สำคัญนะครับข้างนี้
มีรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมฮะ
ข้างนะตานะนี่นี่นี่นี่
พระแม่ธรณีบีบมวยผมอยู่ตรงนี้นะครับ

แสดงว่าตาก็ต้องเคยเห็นนะ
คำถามอยู่ที่พระแม่ธรณีนี่แหละจ้ะตาจ๋า

สมาธิดีนะครับคุณตา
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปปั้นพระแม่ธรณี
ใส่กำไรสีอะไร

ไม่เคยไปไหว้ แม่ธรณีนะครับ

แต่ก็ไม่ได้สังเกตว่าใส่กำไรสีอะไร
ข้อนี้ ยากนิดนึง
แต่ผมก็พยายามไม่ถูกครับ
สีสีสีเขียวสีแดงสีม่วงครับ

สีเขียวสีแดงสีม่วงครับ
เอาล่ะเหลืออีกหนึ่งข้อ
แต่สมาชิกเหลือหลายคนเหลือเกิน
ตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วตาจะเลือกเรื่องไหนให้ออกูธ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องเลือกให้ดีนะตา
เรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ความรู้ระดับชั้นอนุบาล
ความรู้ระดับชั้นอนุบาลขอให้โชคดีนะครับ
ออกูธมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พุทธชอบกินผักและผลไม้อะไรครับลูก

แล้วส่วนผักแล้วลูกผักชอบอะไร

ชอบกินแตงกวานะลูกนะเอามาผัดนะลูกเนาะก็อร่อยนะ
เกี่ยวกับผักและผลไม้นะลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผักและผลไม้ชนิดใดมีสีของเปลือกต่างจากชนิดอื่น

ตัวเลือกที่สองกล้วย
ตัวเลือกที่สามมะเขือเทศ

ผักผลไม้ที่ผมรู้จัก

ตัวที่สี่แอปเปิ้ลครับ

ครบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสี่ข้อนะครับ

จะสามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
แล้วสามารถทำห้องล้างไตให้กับคุณพ่อได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับถึงวินาทีที่สำคัญแล้วนะครับ
ที่ครอบครัวของคุณเจี๊ยบนะครับ
ดูสิว่าจะได้ทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

มีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว

เพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ
มีโบนัสหลังตู้รอด้วยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

เช้ามาก็ตื่นไปตักกะถิ่น

แต่หนูก็อยากทำเพื่อแม่ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ข้อมูลของตัวละครในเรื่องนินจาเต่า

ถูก
ถูกครับ

เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากราชบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสลุ้นเงินล้านกันอยู่ในวันนี้นะครับ
เอาละเรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยนั่นก็คือเรื่อง
ความรู้ระดับชั้นอนุบาลครับ
แม่เขาเก็บทางมาใส่รถจะเอาไปขาย
สงสารแม่ครับเพราะแม่ทำงานหนัก
อยากให้คุณตาหายไวๆครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ผักและผลไม้ชนิดใด มีสีของเปลือกต่างจากชนิดอื่น

ถูก

ผักและผลไม้ชนิดใดนะครับมีสีของเปลือกต่างจากชนิดอื่น
ก็คือกล้วยนะลูกต้องเป็นกล้วยนะครับ

อย่าเพิ่งใจเสียนะลูกนะนะออกัสนะ
เอาล่ะมาเฉลยกันต่อจากเรื่อง

เป็นโรคไตหมอบอกว่าถ้ามาช้าแล้วเนี่ยก็คืออาจจะไตวายไปเลย
ก็คือต้องทำการล้างไตด่วน
สาเหตุที่สู้ก็ต้องเป็นเพราะว่าเป็นเพราะพ่อ
เราต้องอดทนเพื่อให้พ่อเขาอยู่กับเรานาน

เลื่อยไม้ตามขนาดที่กำหนดจำนวนห้าท่อน
ภายในเวลาสามนาที
เพราะฉะนั้นถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงเจี๊ยบทำได้
ลุ้นกันว่าเจี๊ยบทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้

เพราะว่าใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชม
นาทีสี่สิบเก้าวินาทีครับ

จากจังหวัดราชบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ

ดอก

เพราะวันนี้เราไม่มีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน

จากเรื่องที่เหลือนี่นะครับในวันนี้

ตอนนี้ผมก็เบาหวาน โรคไต ก็
ตอนที่ผมป่วยเขาก็มาทำแทนผมก็พูดง่ายๆนะ

มั่งบางเล็กน้อยมันไม่ไหวไม่เหมือนก่อน หมอเขาว่าจะให้ทำให้ห้องล้างไตนะครับ
เพราะว่ากลัวติดเชื้อติดอะไร

ไม่มีอะครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
รูปปั้นพระแม่ธรณีใส่กำไรสีอะไร
สีเขียวสีแดงสีม่วงครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

กำไรสีแดงสีฟ้าและสีเขียวครับ
เอาละครับครอบครัวคุณเจี๊ยบจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
โบนัสหลังตู้ทั้งสี่ตู้นี้นะครับ

กุญแจสองดอกนี้ขอให้หนูโชคดีในการเลือกในครั้งนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ต้องเลือกก่อนครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

มีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละ๒๐วินาที
ดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที
เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีในการไข

ใจเย็นใจเย็นระวังลื่น ได้ไปแล้ว

เพราะฉะนั้นมาดูโบนัสหลังตู้
หมายเลขสามกันก่อนนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่คือ

มาดูก่อนนะครับว่าโบนัสที่เหลือนะ

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

ครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ

จะนำเงินไปต่อชีวิตอย่างที่บอกเอาไว้ไหมครับ

ก็ต้องไปทำห้องปลอดเชื้อสำหรับให้พ่อล้างไต
เพราะว่ามันจะเสี่ยงเกี่ยวกับการติดเชื้อตอนนี้ที่บ้านนะคะ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ

เพราะฉะนั้นเจี๊ยบต้องทำก่อนนะฮะ

ความกระตันยูคือสิ่งที่ลูกทุกคนพึงปฏิบัติต่อบุพการี

ความกระตันยูกระตะเวทีนี้
จะเป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญที่จะทำให้เราก้าวข้ามวิกฤตต่างไปได้

ฝากครอบครัวของน้องเจี๊ยบจากจังหวัดราชบุรี
ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ

ขอให้คุณพ่อกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ

ครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้
เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับ

ภายในเวลาสามนาที
ตีละครั้ง